เราไปดูสถานการณ์ที่โคราชกันก่อน
ฝ่ายที่โคราชแตกครับ
น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร
แล้วก็บ้านเรือนเสียหายจำนวนมากเลยครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นคลิปเหตุการณ์
ที่เจ้าหน้าที่ของฝ่ายเก็บน้ำลำตาโง่

จังหวัดนครราชสีมา ขณะเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับฝายเก็บน้ำลำตาโง่เนี่ยคือน้ำเนี่ยมันซัดจนฝายแตกต่อหน้าต่อตาคนถ่ายคลิปเลยแหละครับทำให้น้ำปริมาณมหาศาลที่มันเกินความ
ของฝ่ายเนี่ยที่กักเก็บไว้หนึ่งล้านสองแสนลูกบาทเมตร

ไม่ว่าจะเป็นตำบลลำนางแก้วตำบลตะขบ
ตะบนสุกเกษมตะบนตูม
ตะบนปลาทองและตำบลบ้านงิ้ว
หน่วยกู้ภัยทุกหน่วยในจังหวัดนครราชศรีมา
ระดมกำลังลงพื้นที่ช่วยเหลือและอบพยพชาวบ้าน
ให้ออกจากบ้านนะครับที่ถูกน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ออกหนังสือด่วนที่สุดครับ
แจ้งเตือนในอำเภอศรีคิ้วสูงเนินขามทะเลสอ
เมืองนครราชศรีมานะฮะ
เฉลิมพระเกียรติโนนไทยโนนสูงพิมายชุมพวงลำธเมนชัยและในอำเภอเมืองยาง
ตลอดจนนายกเทศมนตรีนครนครราชศรีมานะครับ
ให้พร้อมรับมือกรณีเกิดสถานการณ์น้ำท้นตะหลิ่งและน้ำไหลหลาก
และให้แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ริมตลิ่ง
ติดลำน้ำลำตะคองลำบริบูรณ์ลำเชียงไกลลำน้ำมูล
และพื้นที่รุ่มต่ำริมสองฝั่งลำน้ำ
เตรียมความพร้อมในการอพยพประชาชน
หากเกิดสถานการณ์น้ำไหลหลากนะครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ยังได้ประสานให้หน่วย ทหารพัฒนาภาคห้า

นำรถแบ็คโฮลมาช่วยกันวางบิ๊กแบ็ค
กั้นรอยฝ่ายที่แตกไว้ชั่วคราวก่อน
เพื่ออะไรไม่ได้กั้นน้ำหรอก
เพื่อชะลอให้มันไหลช้าหน่อย
ความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นกับชาวบ้าน
ให้มันช้าหน่อยให้เตรียมตัวได้ทัน
นี่เป็นภาพมุมสูงที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
จะสังเกตว่าน้ำสีแดงมันท่วมไปทั่วเลยนะฮะ
ท่านผู้ว่ายังสั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง
ระดมเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วนนะครับ

ผู้สื่อข่าวไปสังเกตบริเวณคลองลำตะกุดนะครับ
ซึ่งเป็นคลองที่น้ำไหลผ่านตลาดสดเทศบาลเมืองเมืองปัก
ที่กำลังเอ่อท้นตะหลิ่งไหลเข้าท่วม
ถนนนิวาสวัฒนกิจและถนนวุฒิประภัย
ซึ่งเป็นถนนสายหลักที่ใช้สัญจรในเขตเทศบาลนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยระดับน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาล
เร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นไว้ในที่ปลอดภัย
รวมทั้งเคลื่อนย้ายภาษณะรถจักรยานยนต์รถยนต์
ตอนนี้เอาไปจอดไว้ตามไหล่ถนนสายสามศูนย์สี่เดิม
หรือว่าถนนสายสามศูนย์สี่ปักทงชัยกบินบุรีครับ
ช่วงหกโมงเย็นครับคุณผู้ชมครับ
นายมงคลประยูนหงษ์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
เมืองปักได้ประกาศแจ้งเตือนผ่านเสียงตามสาย
ให้ประชาชนนะครับเร่งเก็บเข้าของขึ้นไว้ในที่ปลอดภัย
และปริมาณน้ำจำนวนมากจากเขื่อนลำพระเพิง
ที่ท่วมอยู่ตามท้องทุ่งเนี่ยไหลลงคลองลำตะกุด
และทำให้น้ำท้นตะหลิ่งไปท่วมพื้นที่ในเขตเทศบาล
แล้วบางส่วนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา
ชาวบ้านต่างเฝ้าระวังไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันแล้วครับดูว่าน้ำมันจะขึ้นหรือเปล่า
และน้ำมันก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ภาวนานะครับให้น้ำไม่ท่วมปักธงชัย
เหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดวิกฤตตอนนั้นในเขตเทศบาลที่เขาเริ่มจะวางกระสอบทรายนะครับ
พี่น้องจากจังหวัดอื่นภาคอื่นเนี่ยก็เป็นห่วงท่านนะคะ
จะเห็นได้ว่าในทวิตเตอร์เนี่ยเมื่อวานเนี่ยแฮชแท็ก อ่างเก็บน้ำแตกเนี่ย